เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่าเราดูราคาทองคำวันนี้เนี่ยปรับค่อนข้างแรง
ขึ้น สิบหก ครั้ง ลง สิบห้า ครั้ง ทั้งวันปรับทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ครั้ง
ราคาทองคำนับจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
ไปต่อไหม สองหมื่นสองพัน บาทสัปดาห์หน้าแตะหรือเปล่า
หรือไปไกลมากกว่านั้นแตะ สองหมื่นห้าพัน บาท
เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนอันนี้ที่เคยเห็นราคาระดับนี้มาแล้วนะครับ
เราพูดคุยกันในช่วงนี้กับนายกสมาคมค้าทองคำคุณจิตติ

สวัสดีครับคุณธีรวัตรครับ
คุณจิตติครับไม่ได้คุยกันนานเลยมารอบนี้มาพร้อมกับราคาทองคำที่ปรับขึ้นร้อนแรง
ไปต่อ ไหมครับ ราคาทองคำขึ้นรอบนี้แล้วครับ
ผมว่าก็คงมีโอกาสคงมีโอกาสนะครับแต่ว่าช่วงนี้คิดว่ายังผันผวนอยู่นะครับ
แต่ว่าวันนี้ ราคาทองถึงจะ เปรียบเทียบระหว่างบางนี่อาจจะขึ้นไม่เยอะนะครับ
แต่ว่าพูดถึงทางด่วนเป็นประวัติการเลยนะครับ
สูงสุดเป็นประวัติการเลยเหรอครับคุณจิตติ
เอ่อสามสิบเอ็ดครั้งก็สูงสุดเมื่อเมื่อปีห้าสี่นี่สูงสุดแค่ยี่สิบสองครั้งก็ก็เกือบจะไม่ต้องทำงาน
ทั้งแรงดีแต่คุยราคาทองอย่างเดียววันที่
สามสิบเอ็ด พรรค ภายในประมาณเก้าชั่วโมงมันดูสิว่ามัน คุยจบก็คุยต่อนะเช่น ครับ

วันนี้เดินเข้าออกร้านทองคำเป็นว่าเล่น
ครับคุณจิติบอกว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะไปต่อแต่ต้องระวังความผันผวน
มองราคา ระดับต่อไปเนี่ยซื้อขายระดับที่จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ใช่ครับ
มีโอกาสจะไปแตะที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน เมื่อประมาณปี ห้าห้าห้าหก แบบรอบนั้นไหมครับ

แต่คงสังเกตว่าวันนี้ขึ้นมาช่วงที่ผันผวนที่สุดขึ้นไปสูงสุดพันสามร้อยสี่สิบสองเหรียญแล้วก็ลงมานะครับ ครับ
ทั้งที่รู้ว่า อังกฤษจะออกจากยู ยูโรนะครับ ก็ ครับ
ก็ยังคิดว่าต่อเรื่องของผันผวนต่อนะนอกจากว่าอังกฤษมีประชามติออกแล้ว ประเทศอื่นนะ
ทางยุโรปอาจจะมีใครตามมาอีกหรือเปล่านะครับ
แล้วก็ รัฐมนตรีของอังกฤษนี่ลาออกนะครับ
ถึงเดือนตุลาถึงจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ
นโยบายใหญ่ไม่มีคนดูแลนะครับ
ผมว่าคงผันผวนทั้งอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่า
คือหลักต้องดูค่าเงินด้วย
ประกอบ กันกับการตัดสินใจว่าทองคำจะเป็นอย่างไรผมใช่ครับ

ว่าถ้าเกิดคำแนะนำให้ชาวบ้านแบบง่ายเลย
ถ้าวันนี้สมมุติว่าชาวบ้านมีทองคำอยู่ในมือ
ทำอย่างไรต่อกับอีกกลุ่มหนึ่ง
วันนี้ไม่มีทองคำอยู่ในมือทำอย่างไรต่อครับสอง
เอากลุ่ม แรกก่อนถ้า มีทองคำอยู่ ทำยังไงฮะ สอง กลุ่มนะครับ
กลุ่มที่มีทองคำอยู่วันนี้ก็ happy มาขายกันเยอะนะครับ
ถ้าไม่มีทองคำอยู่ในมือนะครับ ผมว่า คือจริงๆอยากจะฝากให้รู้นิ่งๆสักวันสองวันนะครับ
ครับ แห่ไปนะแห่กันมาเหมือนกับ

ก็มีนักวิชาการมีอะไรตอนนั้นร้อนแรงพอสมควร
มีคนแห่ตามมาลงมาอีกก็ไปซื้อเข้ามา

ระวัง คือปกติถ้าข่าวพวกนี้จะประมาณสามวันก็จบแล้ว

ยังมีปัญหาอีกมากมายนะครับไม่ใช่คงคงไม่ใช่อาทิตย์สองอาทิตย์
คือคุณจิติกำลังจะบอกว่าถ้าคนที่ขายทองคำไปแล้ว

ต้องเข้าไปซื้อต่อไหมครับสะสมใหม่อีกไหมฮะอีกรอบไหมครับ

ถ้ารอรอรับที่ระดับราคาเท่าไหร่ครับคุณจิตติ
คือผมผมไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่เคย
เมื่อชักเชิงรักกลับลงมานะครับ ครับ
แล้วค่อยเข้าไปรอบนี้คือจะชัวร์กว่าถูกไหมครับคุณจิตติ
ก็คิดว่าน่าจะต้องรู้อาทิตย์หน้าผมคิดว่าคง
คงอาจจะมีชัดเจนกว่านี้นะครับ
รอดูปัจจัยก่อนคุณจิติงั้นผมถามนี้สุดท้ายแล้ว

กับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นบนโลกของเราก่อนหน้านี้
หลายต่อหลายปัญหาวิกฤตในตะวันออกกลาง
อะไรต่างๆเหล่านี้มันเทียบกันไม่ได้เลยเหรอครับ
เวลาเกิดปัญหาวิกฤตข่าวร้ายในโลกทองคำมักจะดีดขึ้นเสมอ
รอบนี้ก็น่าจะเป็นไปตามทฤษฎีที่เคยเป็นหรือเปล่า
หรือมันจะฉีกกฎทฤษฎีเดิมครับ
คือคงคงเคสนี้คงอาจจะเป็นกรณีพิเศษนะครับ เพราะว่าเคสนี้อย่างก่อนหน้านั้นมันแค่
นี้มันผ่านไปแล้วก็มีแค่นี้
ก็มีมีบางประเทศก็ทำท่าจะตามอังกฤษไปนะครับ แต่ว่าการเจรจาเพราะว่า

ที่จะคุยกันช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะ
ยืดเยื้อออกมานิดนึงนะครับ
สุดท้ายณตอนนี้ถ้ามีเงินก้อนหนึ่ง
จะเลือกลงทุนทองคำยังคงเป็นพระเอกอยู่ไหมครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้อะอีกสามวันอีกหนึ่งสัปดาห์

น่าลงทุนได้ถ้ายังไม่ดีนะครับ ภาค
ถ้าข่าวยังไม่ดียังมีข่าวแบบคุมเคลือแบบนี้อยู่
ราคาย่อตัวลงมาน่าเข้าไปเก็บสะสม
แต่ต้องระมัดระวังความผันผวน ถูกต้องนะครับ

ได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับครับครับ
คุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนะครับนายกสมาคมค้าทองคำ
คำแนะนำนะครับลงทุนทองคำในช่วงนี้
อย่างแรกคือต้องระวังความผันผวน
สองคือติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ถ้าขายไปแล้วสบายใจได้เปราะหนึ่ง

รอราคาย่อลงมาก่อน ราคาย่อมาแล้ว
ดูเงินบาทเปรียบเทียบอัตราแลกเปลี่ยน
ดูว่าข่าวร้ายแบบนี้ข่าวคลุมเคลือแบบนี้ยังมีอยู่ไหม
ถ้ายังมีอยู่ยังคงซื้อสะสมทองคำได้
แต่อย่าถือยาวเล่นรอบสั้น
ถ้าเห็นราคาขึ้นแล้วทยอยขายกินกำไรกินคำสั้นก็ได้
สำหรับเงินลงทุนของท่านมากที่สุด
คำแนะนำโดยย่อโดยสรุปของนายกสมาคมค้าทองคำนะครับ